ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของหลวงปู่แสงหน่อยค่ะ ครับ
คือเรื่องยังไม่จบจริงแม้ว่าหมอปลาจะขอขมาแล้ว
หลวงปู่แสงท่านก็เมตตาแล้ว แต่เนี่ยพอหลังจากเกิดกระแสตีกลับ ครับ
เราไปพยายามจะถามหมอปลาหมอปลาบอกว่าตอนนี้ขอปิดวาจา
ปิดวาจาสักสองอาทิตย์ส่วนลูกศิษย์ลูกหา
ก็ไม่พอใจหมอปลาค่ะแล้วก็มีการให้ทนายความไปแจ้งความ
จะเอาผิดหนักกับหมอปลาเลยโดนไปสี่ข้อหา
หมอปลาพร้อมพวกโดนไปสี่ข้อหานะ

การกระทำของหมอปลาเนี่ยถือว่าเป็นการย่ำยีพระพุทธศาสนานะคะ
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศที่ทางนายรัฐพิโพทวีกัน
หรือว่าวิทย์มหาชนซึ่งเป็นกรรมการสมาคมชาวยโสธรนะคะ
มาพร้อมกับทนายความเลยแล้วก็มีชาวบ้านที่อำเภอป่าติ้ว
จังหวัดยะโสธรมาแจ้งความกับตำรวจที่สพป่าติ้วค่ะ
จะเอาผิดกับหมอปลาพร้อมกับพวก
ข้อหาก็คือสร้างพยานหลักฐานเท็จ
เพื่อให้บุคคลอื่นได้รับโทษทางอาญา
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์
รวมถึงพรบคณะสงฆ์และอั้งยี่ซ่องโจร
เนี่ยสี่ข้อหานี้ที่มาแจ้งความเนี่ยนะคะ
เอาคลิปการไลฟ์ผ่านทางเพจของหมอปลาช่วยด้วยเนี่ย

ทนายวรวุฒิพรมสุวรรณบอกนะ

เป็นการย่ำยีพระพุทธศาสนา
ดังนั้นก็เลยต้องดำเนินคดีหมอปลาแล้วก็พวก

ส่วนทางด้านลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะคะ
บอกว่าในฐานะที่เป็นทั้งลูกศิษย์หลวงปู่

เนี่ยตอนเห็นข่าวนะตกใจมากเลย

แล้วคนที่มาเนี่ยเป็นคนดังในโลกโซเชียล

ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อภาพลักษณ์ของหลวงปู่

ดังนั้นจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ส่วนทางด้านสมาคมชมรมชาวพุทธยโสธรนะคะ
ก็มีการถือกระดาษ

นี่เขามาที่สารากลางจังหวัดยะโสธรนะคะ
จะมายื่นหนังสือกับทางผู้ว่า

แล้วก็ต้องการที่จะปกป้องหลวงปู่แสง

ตอนนี้อันนี้เป็นภาพตอนที่ยื่นหนังสือนะคะ

หลังจากเกิดเหตุการณ์กระแสตีกลับไป
นี่ก็ไปพยายามจะถามจะพูดคุยกับหมอปลานะ
หมอปลาบอกว่าขอปิดวาจาสักสองอาทิตย์

ทีนี้ดูบรรยากาศที่วัดป่า
อรัญญาวิเวกที่อำนาจเจริญหน่อยละกันค่ะ
สถานที่ที่หลวงปู่เนี่ยจำวัดอยู่เนี่ยนะคะ

จากหลายพื้นที่ก็ทยอยเข้ามาจะสักการะหลวงปู่
แล้วก็จะปฏิบัติตามกฎของวัดอย่างเคร่งครัด
นี่เขาก็จะต้องมีการลงทะเบียนก่อนนะวัดอุณหภูมิ
แล้วอย่างที่บอกค่ะเมื่อวานเรารายงานเนาะ

แล้วก็ห้ามรับของจากหลวงปู่โดยตรง

เมื่อเช้าเนี่ยค่ะบรรยากาศก็มีการเข้าไป

แล้วก็หลวงปู่ก็หน้าตาสดชื่นแจ่มใสนะคะ

ใช่นะครับก็ตามเวลานะฮะ
ถ้าญาติโยมจะเข้าไปกราบนะ
เขามีการกำหนดเวลาตามกฎเหล็กก็คือ
สิบสามนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกานะฮะ
ส่วนประเด็นที่ต้องจับตามองอีกนะฮะ

เรื่องของการใช้มีการตรวจสอบทางเจ้าหน้าที่สำนักพุทธ
ในพื้นที่จังหวัดเยอะโสธรหรือเปล่านะครับ

ที่ปล่อยให้มีเหตุการณ์ที่ตอนหมอปลาพร้อมพวกเข้าไป
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่
หลังจากที่เมื่อวานเป็นข่าวออกมาว่า
หลวงปู่แสงท่านเมตตานะ
เมตตาให้พระอุปถาคทั้งสองรูปนี้ฮะ
คือพระคาวกับพระทวีทั้งสองรูปนี้นะฮะ
แม้ว่าทั้งสองรูปจะลาออกจากการเป็นพระอุปถากหลวงปู่แสง
แต่หลวงปู่แสงท่านเมตตาท่านเรียกหา
ท่านอยากให้พระทั้งสองรูปดูแล

ดังนั้นนะครับแม้จะมีการแต่งตั้งพระอุปถาค
รูปเดิมที่เคยดูแลอยู่แปดรูปและอาจจะมีการแต่งตั้งใหม่เนี่ย
แต่ตอนนี้พระคาวกับพระทวียังคงต้องทำหน้าที่ในการดูแลปู่แสงก่อน
ถูกต้องค่ะแล้วก็ยังมีเหมือนกับเป็นการส่งต่องา

ให้ทางพระอุปถาครูปอื่นได้เรียนรู้งานด้วย
ใช่นะฮะนี่ก็เป็นประเด็นของหลวงปู่แสงนะครับ